คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องของหน้ากากอนามัยค่ะ
วันนี้มี ห้าสิบหก จังหวัดแล้วนะคะที่มีการออกประกาศออกมาถึงมาตรการการลงโทษ
ประชาชนที่ไม่สวมใส่หน้ากากอนามัยเวลาที่อยู่ในพื้นที่สาธารณะหรือว่าอยู่ในรถมากกว่าหนึ่งคน
อนุโลมเฉพาะเด็กที่อายุต่ำกว่าสองขวบเท่านั้นนะคะ ประเด็นเรื่องของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
ที่ถูกปรับ หกพัน บาทไม่สวมใส่หน้ากากอนามัยระหว่างประชุมเมื่อวานนี้ตามภาพนี้ค่ะ
ยังถูกพูดถึงอยู่ต่อเนื่องจนถึงวันนี้ ครับ ถึงขั้นที่พลเอกประยุทธ์จันโอชา
ปรับไปแล้วยอมรับผิดไปแล้วก็น่าจะผ่านไปได้แล้ว
ประเด็นสำคัญคือประชาชนควรจะรู้มากกว่าว่ากฎกติกามันคืออะไร
คือนายกรัฐมนตรีบอกว่าเมื่อวานนี้ คนพูดถึงภาพที่มีการอัพผ่านทาง เฟซบุ๊ก ของนายกรัฐมนตรีว่าไม่ใส่หน้ากากอนามัย
ตอนที่ประชุมกับคณะที่ปรึกษาในธรรมเนียบรัฐบาลครับ
เห็นแล้วว่าคนแชร์กันในโลกโซเชียลนายกเองก็ไม่สบายใจ
ปรึกษาฝ่ายกฎหมายให้ประสานไปยังกอทมว่าการที่นายกไม่ใส่หน้ากากอนามัยระหว่างประชุมผิดไหม
ซึ่งทางผู้ว่ากอทมก็บอกว่าผิดมีการส่งเจ้าหน้าที่ไปเปรียบเทียบปรับเรียบร้อยแล้วคือปรับ หกพัน บาท
เพราะว่ากฎกติกาในการปรับก็คือความผิดครั้งแรก หกพัน ความผิดครั้งที่สองปรับ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท
ความผิดครั้งที่สามเป็นต้นไปปรับสูงสุดเลยก็คือ สองหมื่น บาท นายกก็บอกว่ายอมรับว่าบกพร่องจริงๆ
แต่เรื่องที่จบไปแล้วก็คือจบไปแล้วสำคัญที่สุดก็คือประชาชนต้องเข้าใจกฎกติกานะคะ
แม้ว่าจะอยู่คนเดียวก็ตามคราวนี้ลงไปทำเข้าใจกับ
กฎหมายที่มีอยู่ในปัจจุบันด้วยนะ ว่าต้องใส่หน้ากากกันยังไง
ก็มีหลายคนถามว่าขับรถต้องใส่หน้ากากหรือเปล่าถ้านั่งกันหลายคนมันก็ต้องใส่วะ
ผมก็เอาใส่มาในรถผมก็ใส่มาตลอดทางอะ
นอกจากนี้นะคะนายกรัฐมนตรีตอบคำถามนักข่าวประเด็นนี้ด้วยค่ะ
คุณผู้ชมคะประเด็นที่มีการล่ารายชื่อขับไล่นายอนุทินชาญวีรกูล
รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขให้ออกจากตำแหน่ง
นายกรัฐมนตรีตอบประเด็นนี้ว่าอย่างไรลองฟังดูค่ะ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
ภาคตะวันออกในยี่สิบเอ็ดจังหวัดภาคใต้สิบสามจังหวัดภาคเหนือเจ็ดจังหวัด
ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ สิบห้า จังหวัด รวมแล้ว ห้าสิบหก จังหวัดที่มีประกาศออกมา
แต่จังหวัดอื่นที่ไม่มีประกาศออกมาก็ต้องเน้นย้ำว่าก็ควรจะปฏิบัติตามเหมือนกัน
ต้องใส่หน้ากากอนามัยเวลาอยู่ในที่สาธารณะเช่นเดียวกันนะคะ
คุณผู้ชมคะมีห้าจังหวัดค่ะที่ล่าสุดขอความร่วมมือ
ค่ะ ขอความร่วมมือประชาชนงดออกนอกเคหสถานตามช่วงเวลาที่กำหนดนะคะ
นนทบุรีเป็นจังหวัดแรกในการประกาศขอความร่วมมือประชาชนงดออกจากบ้านสามทุ่มถึงตีสี่ค่ะ
ปทุมธานีขอความร่วมมือประชาชนงดออกจากบ้านสามทุ่มถึงตีสี่เหมือนกัน
สุราธานีขอความร่วมมือประชาชนงดออกจากบ้านสี่ทุ่มถึงตีสี่นะคะ

สมุทรปราการขอความร่วมมือประชาชนงดออกจากบ้านสามทุ่มถึงตีสี่
สมุทรสาครขอความร่วมมือประชาชนงดออกจากบ้านห้าทุ่มถึงตีสี่นะคะ
ครับก็เป็นลักษณะของการขอความร่วมมือ

ใช่ค่ะก็จะใช้คำว่าขอความร่วมมือนะคะ